คุณผู้ชมไปดูไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่มันออกมารูปทรงแบบนี้
คุณผู้ชมว่าเหมือนอะไรฮะ คือเขาบอกว่านี่ไข่ไก่นะ เออ
ถามจริง เหมือนน้ำเต้าอะ เออเออเหมือนน้ำเต้า แต่ว่าผิวมันคล้าย
มันสับปะหลังไหม ใช่ไหมคะ ครับ นี่คือไข่ไก่ครับคุณผู้ชมครับ
มันเหมือนน้ำเต้าจีนนะฮะมันมีอยู่จริงครับ
อยู่ที่อำเภอบ้านแพรจังหวัดราชบุรีครับ
นางกันนิกาแต๋ตวงอายุหกสิบปีนะฮะเจ้าของไข่ไก่เนี่ย
เล่าบอกว่าสร้างโรงเรือเลี้ยงไก่ไข่มานานเจ็ดเดือนแล้วล่ะ
เพิ่งจะเคยเจอเคยเจอไข่ไก่ออกมาเป็นรูปทรงน้ำเต้าจีนแบบนี้ครั้งแรก
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ไข่แปลกฟองนี้คุณผู้ชมมันเบามากนะ
เจ้าของบอกแต่พอเขย่าแล้วมันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในเป็นของเหลว
เหมือนไข่ทั่วไปเวลาเราเขย่าเอาความยาวไปก่อนนะ
ความยาวเนี่ยยาวตั้งเจ็ดเซนติเมตรนะส่วนเส้นรอบวงเนี่ยสิบเซนติเมตร
นี่นี่เขาวัดกันให้ดูจะเลยนะฮะ ซึ่งเธอเชื่อว่าเป็นไข่ไก่วิเศษครับ
จะนำสิ่งดีมาให้กับครอบครัวก็เลยไปใส่เนี่ยพานสีทองเอาไว้
แล้ววางไว้บนหิ้งเลย แล้วก่อนหน้านี้นะเธอบอกว่า
มันมีไข่แปลกแต่ไม่เคยถ่ายรูปเอาไว้ คือตอนนั้นไข่ออกมาเขาบอก ค่ะ
คล้ายรูปร่างคล้ายหอย เออแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เพราะผมไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ ใช่ นั่นน่ะสิ ไข่คล้ายหอย เอา
นะฮะ นะฮะ ส่วนอย่าถามแบบนี้พี่จะขำ ส่วนไข่ไก่เนี่ยนะฮะ
พอเพื่อนบ้านรู้เป็นไงเพื่อนบ้านรู้เป็นไง มาดูเลยขอ ดู ก็ต้องแห่ไป ดู มาหาสิ คะ เออ
ขอดูทั้งตัวไข่ไก่ที่เป็นทรงน้ำเต้าแบบนี้นะ
แล้วอยากรู้บ้านเลขที่ด้วยไหม อะ เอา ขอซะหน่อย อยากรู้สิค่ะ
บ้านเลขที่สิบเก้าทับสองนะหมู่สิบอายุเจ้าของบ้านหกสิบ
ไก่ในร้าวมีกี่ตัวเอาด้วยไหม หกสิบห้าตัวพี่เขาบอก เอาเอาให้หมด
แล้วไอ้ไก่ตัวที่มันออกไข่แบบนี้มันยังอยู่ดีมีสุขใช่ไหม น่าจะเก็บไว้อย่างดีเลย
เออตัวนะ นั่นสิเออ ไม่รู้ตัวไหนมันกัน
ก็คุยกับไก่รู้เรื่องไหม เดี๋ยวขอคุยก่อนแป๊บนึง ทีนี้ไปต่อกันที่วัด
ใหม่โคกวรุมอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะไปที่นี่ก็ต้องไปหานี่แหละค่ะ
แล้วมันให้เลขเนี่ยคือเด็ดมาก
เขาบอกว่าเวลาเจ้าโทนนะสังเกตเลยก่อนที่จะออกรางวัลนะ
แต่ละงวดนะก็คือหนึ่งกับสิบหกเนี่ย

งวดนี้ก็เหมือนกันป้วนเปี้ยนแถวรถคันนี้แหละค่ะ

เพราะฉะนั้นแล้วรอลุ้นกันนะจ๊ะโทนจ๋าว่า
ผ้าสามสีเจ็ดสีจะมาผูกลูกหรือเปล่า

นั่นแหละก๊อฟนั่นแหละค่ะ นะฮะ
ปกติจะเอาหางปัดตัวเลขใช่ไหม

ไปดูที่วัดศรีอุทุมพรกันหน่อยครับ

นะฮะช่วงนี้วัดก็ปิดชั่วคราวนะฮะ

นะฮะแต่ก็อนุญาตให้ชาวบ้านไปไหว้ขอพรนะครับ

เขาก็มีปลาไหล่เผือกอยู่ในตู้นะครับ

มีคนนำปลาไหล่เผือกไปถวายวัดเพิ่มอีกหนึ่งตัว
ให้มันอยู่คู่กันกับเจ้าตัวเดิม

ชาวบ้านรู้ข่าวก็ไม่พลาดแวะไปนะฮะ
เข้าวัดไม่ได้ก็ไปขอดูปลาไหล่เผือกซะหน่อยละกัน
บางคนเขาบอกเขาไปแล้วเขาเห็นเป็นเลขต้องสามตัว

ไม่รู้เขาดูยังไงเขาเห็นกันนะฮะ

อีกตัวที่เพิ่งมาใหม่เนี่ย เจ็ดถึงแปด ขีดครับ
ใครที่ดูเป็นผมก็ไม่ทราบนะครับ

ไปดูเรื่องของตะเคียนบ้างครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านเนี่ยเขาไปรวมตัวกันที่แควร์
นุมานที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจิบุรีนี่แหละฮะ
แล้วไม่ได้มารวมตัวกันธรรมดามาทำพิธีบวงสวง
เอาเรือตะเคียนขึ้นจากน้ำตรงนี้
คือชาวบ้านออกไปหาปลาครับคุณผู้ชมครับแล้วไปเจอเรือลำนี้จมอยู่
ทรายใต้น้ำลึกลงไปกว่าสี่เมตร
แล้วยังมีชาวบ้านเนี่ยฝันเห็นแม่ตะเคียนบอกว่าอยากจะขึ้นจากน้ำซะด้วย
นี่แหละครับมันไปสอดคล้องกันแบบนี้

ซึ่งการเคลื่อนย้ายเรือตะเคียนครั้งนี้นะครับ
ชาวบ้านใช้วิธีเนี่ยนะฮะ
เอาเรือนะผูกใต้แพร่ลอยน้ำไปนะครับ
ไปขึ้นที่ท่าน้ำวัดชะอม
จากนั้นก็เอาไปไว้ที่ข้างพระอุโบสถ
โดยมีคนไปรอส่องหาเลขกันคึกคักทีเดียว

เรือเนี่ยทำจากไม้ตะเคียนทองครับ
วัดความยาวได้สิบสี่ศอก
หรือว่าถ้าเป็นเมตรเขาบอกเจ็ดเมตรนะ
กว้างแปดสิบเซนติเมตรคาดว่า
อายุอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ปีทีเดียวครับ